จุดจบสายยาเสพติดนะคุณผู้ชมใครที่คิดจะไปยุ่งเกี่ยวดูข่าวนี้เอาไว้เลยที่พยาวค่ะ
ตำรวจนำกำลังบุกไปจับตัวผู้ชายคนนึงตามหมายจับค้ายาเสพติด
เขามีมีดพระอยู่เล่มนึงไปคว้าตัวลูกสาวตัวเอง
จี้เป็นตัวประกันแล้วก็ไม่ยอมให้ตำรวจเข้าไป
สุดท้ายตำรวจต้องใช้แก๊สน้ำตาเขาก็เลยยอมปล่อยลูกสาววิ่งออกมา
พอตำรวจจะวิ่งเข้าไปชาร์จเอามีดปาดคอตัวเองเลยนะคะแต่ไม่เข้า
สุดท้ายแล้วเอามีดเล่มนั้นแหละจ้วงแทงตัวเองเสียชีวิตเลยค่ะ
โอ้เผาแล้วนี่
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นปฏิบัติการนะคะที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลขุนควน
อำเภอปงจังหวัดพยาวค่ะตำรวจภูทรภาคห้ากับตำรวจภูทรจังหวัดพยาวเนี่ย
เขานำกำลังปิดล้อมเป้าหมายเครือขายยาเสพติด
แล้วก็บ้านหลังนี้เป็นหนึ่งในบ้านหลังเป้าหมาย
พอไปถึงนะคะผู้ต้องหาตามหมายจับชื่อนายสุทธิพจน์แซ่ว่างอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นชาวเขาเผ่ามงค์คลุ้มคลั่งค่ะไม่ยอมให้ตำรวจจับ
เอามีดพระจับลูกสาวตัวเองเป็นตัวประกันแล้วก็หลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านนานสิบชั่วโมงนะคะ
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมเท่าไหร่ก็ไม่ยอมค่ะ
พลตำรวจตรีธรรมศักดิ์ปิ่นทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา
ลงพื้นที่วางแผนสั่งการด้วยตัวเองเลยนะคะ
สั่งตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษกว่าสิบนายปิดล้อมเตรียมบุกเข้าจับตัว
ที่เห็นตอนแรกที่เป็นควันพุ่งออกมาอันนั้นคือแก๊สน้ำตานะคะ
เขาเครื่องแก๊สน้ำตาเข้าไปสามลูกแล้วก็พังประตูจะเข้าไป
แต่ผู้ต้องหาต่อสู้ค่ะโดยมีมีดพระหนึ่งฟุตเป็นอาวุธ

สักพักหนึ่งลูกสาวผู้ต้องหาวิ่งออกมาจากบ้าน

ผู้ต้องหาเปิดวาวถังแก๊สในบ้านจุดไฟแล้วถีบออกมาใส่ตำรวจแบบนี้ค่ะ
ตำรวจก็ต้องรีบฉีดน้ำเพื่อดับแล้วก็ปิดวาวนะคะ

สุดท้ายแล้วผู้ต้องหาตะโกนลั่นออกมาบอกว่า
ขอยอมตายดีกว่าจะเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกครั้ง
ล่าสุดตกเย็นนะคะผู้ต้องหาคนนี้เอามีดพระเนี่ยปาดคอตัวเอง
แต่ปาดเท่าไหร่ปาดไม่เข้าสุดท้ายตัดสินใจจ้วงแทงตัวเองไปสามครั้ง
ล้มลงไปกองกับพื้นเลยนะคะตำรวจกับกู้ภัยก็รีบบุกเข้าไป
อันดับแรกก็คือต้องช่วยเหลือก่อนแหละปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แต่สุดท้ายไม่ทันนะคะเสียชีวิตค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจภูทรภาคห้าจำได้ไหมที่เปิดยุทธการพิทักษ์ล้านนา
บุกตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายหกร้อยห้าสิบห้าเป้าหมาย
ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในบ้านเป้าหมายนี่แหละค่ะ